ข่าวที่เราเปิดให้ดูช่วงต้นรายการ
ที่เห็นชุดคลุมแบบทั้งตัวแบบนี้
มากันสองคนเข้ามาขโมยเอาถังไอศกรีมเปล่า

เอาไปสองถังเอาไปทำอะไร
ไปแล้วมากันสองยกไปสองถังคุณผู้ชมฮะแล้วมาซะเวลาตีสองฮะของวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
คุณฮาน่า คุณฮาน่าเล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ยครับ
เธอจะตื่นตีสี่นะมาทำไอศกรีมให้ลูกค้าเพราะว่าร้านเธอเป็นร้านไอศกรีม
วันเกิดเหตุพอตื่นมาตีสี่มาเปิดร้านดู
ถังที่วางอยู่หลายถังเนี่ยคุณผู้ชมสองถังมันหายไป
แล้วก็มาเห็นภาพนี้ภาพเดียวกับที่คุณผู้ชมที่เราสามคนได้เห็นกันนี่แหละ
อันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดยะลา ครับ ถังใบ ใหญ่เบอร์สิบสองเนี่ยเป็นของลูกค้าลักษณะ เหมือนผู้หญิง ใส่ชุด ยาวๆ เอาถัง
ส่วนใบเล็กเบอร์สิบเป็นของทางร้าน คนร้ายยังหยิบฝาถังไปด้วยอีกสามฝานะ
ถังเบอร์สิบสองเนี่ย ที่เป็น ใบใหญ่เนี่ยนะมูลค่า ห้าพันห้าร้อย บาทครับส่วนถังเบอร์สิบใบเล็กมูลค่า สามพันห้าร้อย บาท ปกติเธอวางถังเปล่าไว้หน้าบ้านตลอดนะ นี่ไงแบบที่พี่เบิร์ตเคยบอก อืม
อะไรที่ไม่เคยหายมันหาย แปดปีไม่เคยหาย เนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยน่ากลัว
ปีไม่เคยหายวันที่สิบหกตุลาคมหายแล้วหายสองถังด้วย
ตอนนี้คุณฮาน่ายังไม่ได้ไปแจ้งความครับเธอบอกเธออยากให้คนที่เอาไปเอามาคืนนะ
ถ้านำมาคืนนี้จะไม่ว่าอะไรเลย แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยเธอก็ระวังตัวมากขึ้น
ปกติ ไม่ใช่แค่ถังไอศกรีมนะจะจอดมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าร้านด้วย
พร้อมกับถังไอศครีมนี่แหละแต่ตอนนี้เก็บมันทั้งหมดเลย
เก็บทั้งถังไอศครีมเก็บทั้งมอเตอร์ไซค์เลยแล้วก็ล็อกกุญแจไว้ในบ้าน
ยิ่งพอคุณฮาน่าพูดมาถึงตรงนี้นะ ผมยิ่งไม่สบายใจ
มอเตอร์ไซค์ไม่หายแต่หางถังไอศกรีมหายเนี่ยผมไม่สบายใจนะ
เคยเห็นข่าวที่มอเตอร์ไซค์ถูกลัก แล้วไป ก่อความไม่สงบ
แต่นี่เป็นถังไอศกรีม นี่แหละครับคุณผู้ชม
ส่วนใครที่มีบ่อแสคนร้ายครับคุณฮาน่าเขาฝากมาฝากมานะ
โทรมาแจ้งได้เลยเบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด สอง ศูนย์ สอง สี่ หก หก เบอร์ของเขาเองเลย
ตำรวจสภเมืองยาลาครับก็แจ้งเตือนหน่วยในพื้นที่ให้เฝ้าระวัง
แล้วก็ตรวจสอบมอเตอร์ไซค์พ่วงที่ขายไอศกรีมเป็นพิเศษ
เนื่องจากว่าพื้นที่จังหวัดยาลาเคยมีมาแล้ว
ดัดแปลง เอาวัตถุระเบิดเนี่ยไปซุกซ่อนในถังไอศครีมเมื่อหลายปีก่อนครับ เนี่ย
คือแล้วน้ำแข็งคุณผู้ชมดอม ไอ้รถขายไอศกรีมเนี่ยมันไปที่ไหนบ้างอะ ค่ะ
มันก็ไปที่ที่มีชุมชน ตลาดโรงเรียนโรงพยาบาลที่ไหนที่มีคน ชุมชนตลาดโรงเรียน
ยังไงช่วยกันสอดส่องนะครับ
มอเตอร์ไซค์ขายไอศกรีมมาจอดนานผิดสังเกตคนขายก็ไม่รู้ไปไหน
อันนี้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่มอเตอร์ไซค์มาจอดนานผิดสังเกต
เช้าก็แล้วเย็นก็แล้วนะครับไม่ไปสักที
อันนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ
คุณผู้ชมฮะยังไงก็ช่วยกันเฝ้าระวังครับ